สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้อังคารที่สองกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่ชนบุรีมีอุบัติเหตุคนขับรถตู้เมาแล้วขับรถไปรับพนักงาน
ระหว่างทางเสียหลักข้ามเลนไปพุ่งชนจักรยานยนต์ที่ขี่สวนมาอย่างจังนะครับ
ทำให้คนขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายบึงปากร่วม
ในพื้นที่หมู่แปดตะบนบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงทางโค้งกำนันทิ
พบศพนางสาวแก้วอนุสามีอายุห้าสิบแปดปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตในสภาพคอหัก
ใกล้กันพบรถตู้และรถจักรยานยนต์จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าพังยับเยิน
โดยมีลูกสาวของผู้ตายนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพผู้เป็นแม่ด้วยความเสียใจ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางสาวแก้วขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อของที่ตลาด

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุถูกนายวิรัตแดงงามอายุ สามสิบห้า ปี ที่กำลังขับรถตู้ไปรับพนักงานโรงงาน

ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของคนขับรถตู้พบว่าสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด

จังหวัดบุรีรำเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายสตึกบุรีรำ
ในพื้นที่ตำบลนิคมอำเภอสตึก
ช่วงทางแยกเข้าโรงพยาบาลสตึก

ใกล้กันพบรถอีแตนอยู่ข้างทาง
ท้ายรถพบนางเต็มชินรำอายุห้าสิบเจ็ดปีเสียชีวิตนอนจมกองเลือด
ส่วนสามีและหลานสาวได้ระบาดเจ็บเล็กน้อย
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางเต็มผู้เสียชีวิต

ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ให้กับญาติญาติ
แต่พอขับออกมาจากซอยเพื่อข้ามไปอีกฝั่งถนน

ตำรวจเตรียมสอบปากคำผู้เห็นเหตุการณ์
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง

นายกฤษดาอินวิเชียนผู้บาดเจ็บ

หลังเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ริมถนนสายนครหลวงท่าเรือ

อำเภอนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
โดยกู้ภัยช่วยกันยกรถโฟล์คลิฟต์ขึ้น
จนสามารถนำร่างผู้บาดเจ็บออกมาได้สำเร็จ

แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

นายกฤษดาผู้ตายกำลังขับรถโฟล์คลิฟต์เข้าโรงงาน

แต่จู่รถเสียหลักตกไหลทาง
พลิกตะแคงทับคนขับได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดระยองเกิดอุบัติเหตุรถกระบะของอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศล

ที่จอดติดไฟแดงอยู่สี่แยกบ้านแรง
หมู่หนึ่งตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองระยอง
ทำให้รถจักรยานยนต์ได้รับความเสียหายล้มระเนระนาด

ที่เกิดเหตุยังพบรถยนต์ถูกเฉียวชนได้รับความเสียหายอีกหลายคัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้บาดเจ็บ หก คน
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งส่วนใหญ่มีแผลถลอกตามร่างกาย
บางรายอาการแน่นหน้าอกปวดที่บริเวณด้านหลัง
จากการสอบสวนนายนัชพลรักษากิจอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศล

ได้รับแจ้งเหตุรถชนกันและมีผู้บาดเจ็บ

ขับรถเปิดสัญญาณไฟและไซเรน

ปิดท้ายที่จังหวัดปราจีนบุรีเกิดอุบัติเหตุ
เก๋งเสียหลักแหกโค้งชนต้นไม้ตรงเกาะกลางถนน

หมู่เจ็ดตะบนบ้านพระอำเภอเมืองปราจีนบุรี

ต้นไม้เกาะกลางถนนถูกชนจนหัก

ผู้เสียชีวิตสามศพและมีผู้ได้รับบาดเจ็บห้าคน
ในจำนวนนี้อาการสาหัสสองคน

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง
รถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้เกาะกลางถนนอย่างจัง
กระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิต